ถ่ายรูปออกมาสวย ถ้าคุณได้เคยไปนะ คุณผู้ชมลองไปดูนะฮะ ใช่
แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือจุดกลางเต็นต์ดอยปุ๋ยอันนี้กลางเต็นท์นอนฟิน
ตื่นเช้ามาเห็นดอกไม้นะฮะดอกพญาเสือโครงเนี่ยคุณ
หมายถึงว่าดอกเขาบานเต็มที่แล้วนะ
จากนั้นก็จะร่วงโรยภายในเดือนมกราคมนี้
เพราะอย่างที่บอกไปมีช่วงเวลาแค่เดือนเดียว
กลางเดือนธันวาคมถึงประมาณสักกลางเดือนมกราคม

ไงเพราะฉะนั้นต้องรีบเหลือเวลาอีกสักสองอาทิตย์เนาะ
ใช่นะครับดังนั้นใครที่จะไปที่นี่นะฮะ
ก็ต้องเช็คก่อนนะเช็คทั้งเรื่องของการเดินทาง

เพราะว่ากลางคืนสภาพอากาศจะลดต่ำลง
อยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียส

ส่วนกลางวันก็อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส
กำลังเย็นสบายนะครับ
ส่วนอีกที่หนึ่งสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง

นี่ก็เป็นจุดไฮไลท์ในการชมดอกนางพญาเสือโครงเหมือนกัน

ค่อยขับรถไปตามทางมันฟินเวอร์จริงนะฮะ
แล้วก็พอไปเห็นต้นนางพญาเสือโครง
ที่กำลังบานเต็มที่สวยสุดในช่วงนี้
คุณดูสิถ่ายรูปนี้ออกมาเหมือนต่างประเทศไหม

คนในพื้นที่บอกว่าดอกนางพญาเสือโครงเนี่ย
มีให้ชมตลอดแนวสองข้างทางตั้งแต่ม่อนสน
จนถึงทางเข้าสถานีเกษตรหลวงอ่างขางเลยนะฮะ
โดยจุดที่มีดอกนางพญาเสือโครงเยอะที่สุด
คือจุดกลางเต็นต์บ้านหลวงดอยอ่างขาง
อ้าวใครยังไม่ได้ไปนะฮะ

เพราะว่าช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาวันหยุดเทศกาลปีใหม่เนี่ย
คนอาจจะเยอะท่านบอกว่าไม่อยากไปแย่งถ่ายรูปกับคนอื่น
ท่านก็ไปช่วงหลังจากปีใหม่ก็ได้
ใช่ค่ะแหมดูภาพสวยแบบนี้สบายตาเนอะ